เป็นเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า

นี่แหละครับมีคลิปจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า

คุณลุงก็เอ่ยปากเตือนบอกมาขี่รถตรงนี้ได้ยังไง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็ขี่ผ่านคุณลุงไป

แต่ท้ายที่สุดขี่ย้อนสอนกลับมาชน
จนคุณลุงกระเด็นล้มลงไปกับพื้น
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะ
รถจักรยานยนต์มาแบบไม่แคร์ใคร
คนก็เขายืนกันอยู่บนทางเท้าถูกต้อง
แต่รถจักรยานยนต์ขี่มาทางเท้าเฉยเลย

บอกว่าบีบแตรทำไมขี่ย้อนกลับมาชนเลยครับ

หลังคลิปถูกแชร์ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับ
ชาวเน็ตก็พากันเรียกร้องให้โดนข้อหาพยายามฆ่า
อีกทั้งบอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าข่ายไตรตรองไว้ก่อนนะ
เออนะฮะจะให้เป็นข้อหานักเนี่ยนะครับ

ติดตามชายเสื้อฟ้าที่อยู่ในคลิป
พบว่าก็คือคุณศาสวสุช่ำชองยนต์อายุ ห้าสิบหก ปี
คุณลุงศาสวสุเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตอนนั้นลุงเองก็กำลังรอขึ้นรถเมย์ไปซื้อของ
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์นี่แหละฮะ
ขับขี่มาบนทางเท้าแล้วก็บีบแตร่ใส่

ลุงก็เลยพูดตอบกลับไปว่านี่มันทางเท้า

คุณลุงยืนยันว่าพูดปกติ

คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหขี่กลับมาชนลุงอย่างแรง
ไม่พูดไม่จาแล้วก็ขี่หนีไป
ลุงล้มลงกับพื้นสะโพกซ้ายได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังเกิดเหตุลุงก็ไปแจ้งความที่สนนางเลิ้ง
กระทั่งตำรวจนั้นติดต่อมาว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน
ผู้ก่อเหตุที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็พร้อมชดเชยเงินให้ ห้าพัน บาท
แต่ลุงสสวสุบอกไม่รับเงิน
แล้วให้คนรู้จักเอาคลิปมาลงแฉบนโซเชียล
ถึงพฤติกรรมของคนขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าหน่อยครับ

เมื่อวานนี้เจอกับตำรวจตำรวจนั้นมาให้รับตังค์ผม ที่ผม

โกรธโกรธโกรธตอนนี้มันวกกลับมาชนผม

มีข้อมูลจากลูกเพจไทยรัฐนะครับ
ให้ข้อมูลมาว่ามีตำรวจยศนายพลเป็นผู้เคลียร์เรื่องนี้ให้
กับคู่กรณีบอกว่าให้จ่ายเงินชดเชยลุงไป ห้าพัน บาท
แล้วก็ถามลุงด้วยนะครับว่าสายป่านยาวหรือไม่
ถ้าไม่รับจะไม่ได้อะไรเลยนะ
เออเป็นการขู่หรือเปล่า
แต่ทางคุณลุงเองยืนยันว่าก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
ผู้กระทำผิดต้องได้รับโทษ
ไม่ใช่เอาเงินมาฟาดหัวแบบนี้แล้วก็จบเรื่องกันไป
ขอให้กฎหมายดำเนินการจะผิดในข้อหาอะไรก็ตาม

ส่วนจะชดเชยความเสียหายหรือว่าอาการบาดเจ็บของลุง

เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็ให้คุณลุงไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็ผิดสองข้อหาคือหนึ่งทำร้ายร่างกาย
กับสองขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้านั่นเองนะคะ
คนในโซเชียลบอกว่านี่พยายามฆ่าเลยหรือเปล่าเนี่ย